เจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปจับกลุ่มเลย

แต่จริงมันเป็นจอราเข้
ชาวบ้านแปลกใจมากจราเข้ตัวนี้มันมาจาก

เอาปังนะ

นี่เห็นไหมเห็นอาการกระฟัดกระเฟียดไหม

มันก็อ้าปากสะบัดหัวสะบัดหาง
กว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะคล้องมันได้นะครับ
แต่ว่าคือมันน่าแปลกใจคุณ
คือชาวบ้านที่มาพบมาพบว่าจราเข้ตัวนี้
มันอยู่ภายในซอยนันทาพิรมถนนท่าเมือง
อยู่กลางซอยกลางถนนแบบนี้เลยนะครับ

คือสองข้างทางเป็นบ้านเรือนประชาชน

เจ้าหน้าที่ก็เข้ามานะครับพบว่าจราเข้ตัวนี้น่าจะเป็นจราเข้หนุ่ม
อายุประมาณน่าจะปีครึ่งนะฮะตัวยาวประมาณสองเมตรนะครับ
มันขู่มันอ้าปากกว้างไม่ให้ชาวบ้านใกล้ไม่ให้เจ้าหน้าที่ใกล้เลยนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่ามันน่าจะเป็นจราเข้เลี้ยงนะครับที่หล่นมาคุณ
มันพลัดหล่นตกลงมาจากรถกระบะ คือเหมือนรถกระบะเขากำลังขนย้ายจระเข้
และเจ้าตัวนี้มันตกรถ ตีตัวรถไม่ทัน ไม่ใช่นะฮะคือมากลางทางแล้วมันคงตกมาจากหลังกระบะ ค่ะ
คุณเพราะว่าชาวบ้านย้ำอีกทีชาวบ้านบอกไม่มีคลองไม่มีแหล่งน้ำแถวนี้
มันมาจากไหนไม่ได้นะฮะสงสัยคงตกรถมานะฮะจากการขนส่งนะครับ
แล้วก็ขณะที่กำลังจะเข้าจับจราเข้ตัวนี้มันไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะคุณนะ
แล้วมันพยายามมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถคันนี้ฟอร์ดสีแดง

กไก่คควาย หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด ระนอง
เพราะธรรมดาพอตัวเงินตัวทองมันไปแอบซ่อนอยู่ในรถหรือว่าอยู่ใต้รถ
คนก็อยากรู้ทะเบียนรถอันนี้เป็นไอ้เข้เลยนะฮะ
จากนั้นมันก็สิ้นฤทธิ์นะครับเจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีการในการจับมัน
แล้วก็ต้องคลุมตามันก่อนนะครับคลุมหน้ามันก่อน
แล้วก็จับมัดขามัดแขน มัดขาหน้าขาหลังนะฮะมัดปากนะครับ
ก็นายจิตพุ่มชัยอายุห้าสิบปีอาชีพคนขับรถจักรยานยนต์ซาเล้ง
รับจ้างขนผักนะฮะเปิดเผยบอกว่าคือตัวเขาเองฮะ
ขณะจะออกจากบ้านไปตลาดได้ยินเสียงหมาเห่า
คือมันเห่านานนะฮะ เออมันแปลก
เขาก็เลยเดินมาดูดูไกลมืดแบบนี้
ก็นึกว่าตัวเงินตัวทองโอ้ส่องไฟไปดูอีกที

พี่บุ๊คเอาจริงนะถ้ากลางคืนเนี่ยปุ้ยก็แยกไม่ออกนะ

แต่ว่าพี่คนนี้เขาบอกว่าส่องไฟแล้วเดินเข้าไปดูใกล้

แต่จราเข้มันไม่แลบลิ้นมันอ้าปากอย่างเดียว

แล้วก็คงต้องเอาไปสืบต่อนะ
ว่ามันตกมาจากฟาร์มเลี้ยงหรือเปล่า
จากรถที่ขนมาแล้วจะเอาไปฟาร์มเลี้ยงหรือเปล่า

หรือมีตัวอื่นอีกหรือเปล่านะฮะ